คุณผู้ชมคะเห็นคลิปนี้กันแล้วใช่ไหมคะ

ต้องบอกเลยว่าไปโทษเด็กไม่ได้จริง

แต่ในคลิปภาพจะเห็นเป็นเด็กนักเรียนชาย

คือน้องเนี่ยจับลิงด้วยมือเปล่าแล้ว

ใช่ แต่มันมีที่มาที่ไปแต่เริ่มต้นด้วยคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ คือคลิปเนี่ยมันไม่ยาวมาก

มันมีเหตุผลมันมีที่มา
มันมีต้นเรื่องก่อนที่น้องเขาจะมาทำแบบนี้ค่ะ

น้องนักเรียนในโรงเรียนพรมนุสรจังหวัดเพชรบุรีเขาต้องเจอกับฝูงลิงอะพี่อุ๋ย
แบบนี้เหรอ บุกเข้ามามากัดมาแย่งอาหารมาแย่งของกิน
บุกเข้ามาในโรงเรียน แล้วน้องในคลิปเหมือนกับว่าเขาถูกลิงกัดด้วย
เป็นฝูงลิงจากเขาวัง
คือมีเพจดังแชร์คลิปนะคะแล้วก็บอกว่าน้องคนนี้น่าเห็นใจมากนะคืออดทนไม่ไหวแล้วถูกฝูงลิงมาทำร้าย
สงสารน้องนะคะแล้วก็บอกเลยว่าลิงบางทีมันก็ดุมากนะ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ต้องมาช่วยจะปล่อยให้ลิงแบบมาสร้างความเดือดร้อนให้เด็กให้นักเรียนอย่างนี้เหรอ
คือเขามาโรงเรียนเนี่ยเขาจะเจอลิงแบบนี้ทุกวัน
มาหยิบของหยิบอาหารบางทีเด็กไม่ได้กินนะไม่ได้กินข้าวนะ

นี่พอเราเดินมานี่เราเจออย่างนี้แล้ว
ใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่แบบเออลิงน่ารักดีแต่มันก็ดุ

ทีมข่าวของเราไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไปถามน้องนักเรียนชายในคลิปนะคะอายุสิบสี่เองค่ะ
น้องก็มีผ้าพันแผลที่แขนที่ขาก็มีรอยขวน
น้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที
ซื้อข้าวมันไก่มาห่อนึงจะเดินไปทิ้งขยะ
ลิงมาเลยมาเอาถุงข้าวมันไก่แต่ไม่โดน
ก็ตกใจนะก็เลยจับหางลิงได้ทุ่มลงพื้นเลย
ทีนี้ลิงอีกห้าหกตัวมากัดแขน มาเลยนะ
มาขวนขา คือน้องเขาบอกว่าโดนฝูงลิงมารุมค่ะ โอ้โห อืม
สิ่งที่เห็นคือน้องเขาสู้เพื่อที่จะเอาตัวรอดนี่เห็นแผลไหมคะอ่า
จนรุ่นพี่ก็ต้องไปช่วยน้องเขานะคะ น้องบอกว่าเนี่ย ครับ
ก่อนหน้านี้เคยแบบนั่งกินข้าวลิงมาแย่งจนไม่มีข้าวกินอะ อืม
ต้องไปซื้อข้าวใหม่ ครั้งนี้ไม่ยอมต้องสู้กับลิงเพราะ
ไม่มีเงินไปซื้อข้าวแล้วค่ะ จะปล่อยให้ลิงมาแย่งข้าวไปไม่ได้โอ้โห
น้องเขาบอกว่าเอาจริงก็เข้าใจธรรมชาติของลิง
ก็เข้าใจว่าเราเองก็ต้องระมัดระวังตัวแต่น้องเขาก็เคืองลิงอะ อืม
ก็ฟาดลงกับพื้นผมด้วยข้อมันตกใจแหละ มันมาเป็นฝูงครับผมจำไม่ได้
แต่ห้าหกตัวผมก็ตบมันบ้างต่อยมันบ้าง
มันแบบหลบไป ไม่ก็จับห่างฟาดบางตัวไปด้วยครับผม
ตกใจแล้วเนอะมันไม่รู้จะทำยังไงครับผม
ตอนนั้นผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าค่อยซื้อใหม่ก็ได้เพราะว่ามันยังแบบ
ตังค์ยังพอเหลืออยู่ มันหมดแล้วครับ แต่ครั้งนี้
แล้วก็หมดความอดทนด้วยยังพอมีโมโหอยู่บ้างนะครับ
ที่แบบแย่งข้าวแล้วก็กัดแต่ก็ไม่อยากทำอะไรแล้วครับ
มันเสียตัวเราด้วยเจ็บด้วย
มันคงน่าจะยกพวกมาอีกแล้วมั้งครับ
น้องเขาต้องสู้เพื่อจะได้แบบมีข้าวกิน
ไม่งั้นลิงมันแย่งข้าวไปเลยแล้วมันก็มาลุมกัดน้องด้วย
แต่ดูท่าทางก็ยังกำลังใจดีอยู่ อืม

โรงเรียนพรมนุสรโรงเรียนใหญ่นะคะ
เปิดสอนมาเป็นร้อยปีอะค่ะ โอ้โหนี่

มหนึ่งถึงมหกแล้วอยู่ติดกับเขาวังพี่อุ๋ยดู

เนี่ยติลงพื้นที่ไปบอกลิงเพียบเลยเป็นลิงสแหมด
เนี่ยมันก็หาของกินวิ่งเล่นเนี่ยโอ้โห
รถจักรยานยนต์อะไรจอดไว้นี่นี่มีอะไรกินก็หยิบกิน
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปมันเป็นอาคารเก้าของโรงเรียนนะคะ
นี่ติของเราบอกไปทางไหนถ่ายภาพไปก็เจอแต่ลิง มีแต่ลิง

แล้วทางผู้ใหญ่ทางครูทางโรงเรียนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โอ้โหมันต่อเนื่องยาวนานมาอย่างนี้

ท่านผู้ชมครับเราถามทางท่านผอโรงเรียนนะฮะ
อรุณสรรพคุณนะฮะท่านอายุห้าสิบเก้าแล้ว

บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะกรณีนี้คลิปนี้
ก็รีบแจ้งผู้ปกครองของเด็กนะ

บอกลิงเนี่ยมันอยู่คู่กับโรงเรียนมานาน

ประสานไปยังกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์จังหวัดเพชรบุรี
ให้มาดูแลแก้ไขปัญหาให้แล้ว
วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาลิงกังมา
ลิงกังเนี่ยจะเอามาผูกเอาไว้ติดกับเขาวังผูกแบบเลี้ยงนะ

เพราะฉะนั้นจะเอาลิงกังเนี่ยมาผูกผูกเอาไว้เพื่อไม่ให้ลิงสมแอเนี่ยเข้ามา
แต่ไม่ปล่อยลิงกลางแบบโอ้โหวิ่งอะไรในโรงเรียนแบบนี้

และจะสำรวจประชากรลิงกับอาหารว่าเพียงพอหรือเปล่า
แล้วจะหามาตรการในการจัดการให้เด็ดขาดต่อไป
ในการที่จะจำกัดเรื่องของจำนวนประชากรลิง
ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาให้ความรู้กับนักเรียนว่า

เราจะแก้ไขปัญหาแบบไหนอะไรยังไงกันดี
แต่ฝูงลิงเนี่ยมันอยู่กับโรงเรียนมานานมากแล้วท่านผอบอก
ที่ผมคิดว่าที่เขาลงมาเนี่ยเขาต้องการอาหารมากกว่านะครับ
แหล่งอาหารบนเขาวังไม่น่าจะเพียงพอกับเขา
แล้วอย่างนี้ถ้าหากสมมุติถ้าเขาเอาลิงกังมาก็คือเอามาไว้บนเขาหรือไว้ในโรงเรือแล้ว
เอาไว้ชายแดนเขากับโรงเรียน
มันจะไม่ลิงกังมันจะไม่มาแย่งเด็กหรือว่าไง
ลิงกังนี่ผูกอะผูกผูกครับผูกไว้ผูกไว้ครับครับ
เขาบอกว่ามันก็จะได้สักระยะหนึ่งอันนี้คือเบื้องต้น
ดุไหมผมว่ามันก็อยู่ร่วมกันได้นะเท่าที่ผมสัมผัสผมก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่แหละครับ
มันเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่สมัยที่ผมเป็นนักเรียนเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้
แต่ตอนนี้จำนวนประชากรของเขาเพิ่มมากขึ้น
นี่ท่านผออายุห้าสิบเก้าบอกผมก็เจอตั้งแต่สมัยผมเรียนที่นี่นี่แหละ
แสดงว่าอยู่มานานจริงจริงค่ะนี่ฮะเราคุยกับนักเรียนหญิงสองคนนะครับ
น้องบอกว่าเคยถูกลิงแย่งข้าวด้วยนะ
ถามแล้วน้องทำยังไงน้องบอกก็ต้องปล่อยไปจะทำยังไงได้
คือทุกวันนี้ก็กลัวบ้างชินบ้าง
วิธีรับมือเวลาเจอลิงก็คือพยายามไม่แสดงอาการตกใจให้มันเห็น
แล้วก็มีสติหลีกเลี่ยงไม่ไปจุดในที่มีลิงอยู่หลายตัว
ถ้าจำเป็นต้องผ่านจริงเนี่ยจะชวนกันไปหลายคน
หนูเป็นเด็กเก่าก็เลยชินกับมันแล้วค่ะเริ่มชินแล้ว

ก็มีกลัวค่ะแต่รู้สึกว่าถ้าอยู่นิ่งเขาก็จะไม่ทำอะไรเราอะค่ะ
หนูนั่งกินข้าวในโรงอาหารค่ะแล้วก็เขาก็มาแย่งข้าวแล้วก็เททิ้งแล้วเขาก็ไปเลย

คือหนูก็คือปล่อยให้เขาไปใช่

อืมนอกจากเราอยู่นิ่งๆแล้วมันมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างที่ว่าแบบไม่ให้ลิงแบบมันไม่เข้ามาหาเราอะไรแบบเนี้ยนะ
ถ้าเราไม่มีขนมเขาจะไม่เข้ามาค่ะ ส่วนมากเขาจะมาตามกลิ่นขนมพวกเนี้ยค่ะ
ถ้าเจอลิงตรงนี้เยอะก็เปลี่ยนทางเดินหรือไม่พยายามเข้าใกล้อะไรแบบนี้ค่ะ
เคยมีประสบการณ์อะไรกับลิงบ้างไหมจ๊ะ
หนูไม่มีค่ะก็ถ้าเจอก็อยู่เฉย

ไม่มีค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณยุทธพลอังกินัน
ลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะฮะทางสัตวแพทย์ด้วยไปดูปัญหาลิงให้กับเด็กนักเรียนแล้ว

ท่านผอบอกนั่นแหละอันนี้น้องที่บาดเจ็บนะฮะเดี๋ยวจะเอาลิงกังมามาผูกเอาไว้แถวโรงเรียน
เพื่อลิงสแหมดมันจะได้กลัวแล้วไม่เข้ามา
ท่านผู้ชมถามใช่ไหมเนี่ยวิธีนี้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกมาก็อาจจะใช่ก็ได้

ส่วนระยะยาวนะครับเดี๋ยวจะควบคุมประชากรลิงด้วยวิธีการทำหมัน
จะไปหาแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้เพียงพอเพื่อให้ลิงเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขาวัง อยู่ด้านบน
แล้วไม่ลงมาหาอาหารตามชุมชนหรือว่าโรงเรียน
นี่เห็นไหมเดินเหมือนมันเป็นนักเรียนเลย
เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนไปเลย
มันคงคิดว่ามันเป็น เป็นนักเรียนหรือเป็นคนที่ทำงานที่โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหอยู่กันแบบทุกวันเลยนะฮะ